นี้นะคือคนอื่นจะมองเขายังไงเขาไม่สนสสเต้มงคลกิจ
ยังคงเดินหน้าตามแนวทางของเขา มีผู้สื่อข่าวถาม ค่ะ อืม
ยังรออยู่นะ ค่ะ อืม ค่ะ อะเดี๋ยวเราจะมี คำตอบนี่ เขาไปทำอันนี้ก่อน
เอาเครื่องเส้นไหว้ไปฮะเอาเครื่องเส้นไหว้ไปที่ท่าน้ำท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ไปเส้นไหว้ดวงวิญญาณของคุณแตงโมบอกว่าให้มาช่วยเหลือหาหลักฐานสามชิ้นที่เขาหาหน่อย
เสื้อคลุมสีขาวเออเมื่อกี้กรรมธิการก็พูดถึงเสื้อคลุมสีขาว
กระเป๋ามีดเพื่อนำหลักฐานทั้งหมดมารวบรวมกับหลักฐานที่เขามีอยู่
เพื่อหาความจริงว่าคุณแตงโมเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรกันแน่
โดยเสื้อคลุมกับกระเป๋าที่ตำรวจยังหาไม่เจอเนี่ยส่วนตัวเขาพี่เต้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่จะนำไปสู่การค้นหาความจริงส่วนมีดอะมีดเนี่ยที่ต้องหาเพราะอะไร
เพราะว่าพี่เต้เขาสันนิษฐานว่าแผลที่ขาของคุณแตงโมเนี่ยเกิดจากของมีคมเนี่ย
มันน่าจะเป็นมีดไม่ใช่ใบพัดเรือนะครับลองฟังพี่เต้หน่อยฮะ ตันนะนะ อ่ามันตัน พอมันตันเพราะว่าตันไหมจะพูดตันก็ไม่เชิงเพียงแต่หลักฐานไม่ครบ เพียงแต่หลักฐานไม่ครบมากกว่า อย่างเช่นนิติวิทยาศาสตร์ที่ทราบเบื้องต้นแล้วก็รู้ว่า
แผลก็เกิดจากของมีคมอะนะถูกป่ะ แต่ของมีคมนั้นคืออะไรอะ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาของมีคมนั้นให้เจอ แล้วก็บริเวณที่ใกล้บาดแผลที่สุดที่จะบอกว่าเป็นของมีคมจริงๆเนี่ย
ก็คือเสื้อสีขาวที่ผูกเอวก็หาไม่เจอ
ถ้าหาเจอมันก็จะสามารถที่จะบอกอะไรได้หลายอย่างมาเส้นไหว้น้องแตงโมหน่อย
เราก็บอกให้ช่วยเปิดทางให้พี่หน่อย ในเมื่อในเมื่อพี่ก็ช่วยมาหลายวันแล้ว
ก็ช่วยพี่ต่ออีกหน่อยให้มันจบจบ พี่ได้ไปทำเรื่องอื่น อยากให้มันจบ
ส่วนประเด็นเรื่องคราบเลือดที่เขื่อนกั้นน้ำติดกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยบางกรวยเนี่ย
ใกล้จุดที่พบร่างคุณแตงโมเนี่ยที่สสเต้ไปเจอเนี่ย นะฮะ
ได้รับการยืนยันจากลูกจ้างของกรมชลประทาน
ที่ดูแลประตูระบายน้ำในตอนหลังว่า
พี่เต้อันนั้นน่ะมันคราบเลือดปลาดุกนะ
คือคนมาตกปลามาหวานแหนะครับ
แล้วก็มาปลดเบ็ดปลดแหกันตรงนี้

สสเต้บอกว่าก็พี่ยังติดใจ
ก็พี่ยังสงสัยไม่เป็นไร
พี่พร้อมที่จะส่งตรวจเดี๋ยวจะเอาคราบเลือดนั้นนะฮะ

ตรวจสอบภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
คือถ้าไม่ใช่ก็จะได้ไม่ต้องคาใจอยู่
พี่เต้บอกมีคนถามประเด็นที่ผมพูดไว้ตอนต้น

เห็นเพียงแค่คนเป็นกลุ่มเท่านั้น
แต่ความพยายามของเขาเนี่ยยังไม่ลดละนะ
ประสานอีกครับคุณวราพรคุณผู้ชมฮะ
ประสานไปยังคราวนี้บริษัทเอกชนเลยของต่างประเทศ
แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสาน

พอดีค่าใช้จ่ายในการขอดูครั้งนี้

คือคุณเต้นี่เป็นคนที่เชื่อมั่นมาก
ว่าคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ
เป็นฆาตกรรมแล้วก็แกก็หาหลักฐานมาโดยตลอดเลยด้วย
เลาะฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพญามาโดยตลอดเลยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าคดีของคุณแตงโม